คือจอดอยู่มีน้องหมาตัวหนึ่งขึ้นไป
ตะเกียดตะกายแล้วทำให้รถเราเสียหายเนี่ย

เอาผ้าคุมแล้วแล้วคุณผู้ชมดูสิ

เจ้าของหมาบอกว่าอยากได้เงินก็ไปฟ้องหมาเอาสิ

ระวังนะเจ้าของนะ เออนะฮะ

เจ้าของหมาไม่ยอมไปสอนอบอกแค่ว่าก็ไปฟ้องเอาอย่างเดียว

เจ้าของหมาไม่ไปอย่างเดียวบอกให้ไปเอาเรื่องกับหมานู่น
กระโปรงรถบางคนข้างยับเยินประกันก็รับผิดชอบกันไป

เลี้ยงหมาเนี่ยพรบคุ้มครองสัตว์ทำอะไรหมาไม่ได้
แต่ถ้าลองให้หมามันโดนกระทำสิ

นี่แหละคือกฎหมายประเทศไทย จริงๆ

แต่ไม่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวนะคะ
เพราะว่ากรณีแบบนี้เจ้าของหมารับผิดชอบอยู่แล้ว

วันที่เกิดเหตุเนี่ยมีผ้าคุมอยู่แล้วแต่มันกัดจนผ้าคุมกระจุยกระจายไปหมดรถก็เป็นรอยขีดขวนเต็มไปหมดเลย
ก็พยายามหาสาเหตุจนกระทั่งมารู้ว่าเพื่อนบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ก็เลยเห็นว่าคนทำคือเจ้าหมาตัวนี้แหละครับหมาข้างบ้านกันเลยครับ
ไม่มีการให้ความร่วมมือหรือว่าคำตอบใด
บอกแต่เพียงว่าไปเรียกประกันมาแล้วก็ไปฟ้องเอา
ไม่ใช่คนทำแต่ว่าหมาเป็นคนทำ
เหตุการณ์นี้มันสร้างความรู้สึกแย่ให้กับตัวเธอเป็นอย่างมาก
เพราะว่าคือเพื่อนบ้านกันทำไมไม่ขอโทษหรือพูดกันดีก็ได้
เขาก็ให้ไปเรียกประกัน
แต่พอประกันมาเขาก็ไม่ให้ความร่วมมือ
ขอให้ไปช่วยไปเซ็นรับทราบที่สอนอเขาก็ไม่ไป
ขอประกันบอกถ้าไม่ไปงั้นขอ บัตรประชาชน หน่อยก็ได้
เขาก็ไม่ให้เขาบอกว่าเธอก็ไปฟ้องร้องกันมา

หมามันทำอยากอยากเอาเรื่องก็ไปเอาเรื่องกับหมาเขาว่าอย่างนี้
น้ำใจเนอะบ้านใกล้เรือนเคียงคำขอโทษสักคำก็ไม่มี
แต่สุดท้ายนะเจ้าของหมาก็ต้องรับผิดชอบแหละ
สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่ารถเก่งเขาเสียหายกันไป
ไม่ใช่ว่าจะไปโทษหมาแต่ว่าต้องโทษเจ้าของหมาด้วยที่

คือ ทำไมเหรอกล้าเลี้ยงแต่ไม่กล้าที่จะแสดงตัวความรับผิดชอบ นะครับ

แต่ต้องยอมรับว่าเป็นพฤติกรรมที่แปลกเหมือนกัน
เพราะว่าสุนัขส่วนใหญ่จะไม่ขึ้นรถแล้วไม่ทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก
อันนี้ถือเป็นพฤติกรรมที่แปลกเดี๋ยวต้องรอดูมันน่าจะมีสาเหตุ